สาวดวงสวยโซ่รถแบ็คโฮลหลุดกระเด็นใส่รถ
เส้นศรีนครินก่อสร้างอยู่ใช่ไหมก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่

โอ้มันมายังไงล่ะเนอะ
คือรถแบ็คโฮลเนี่ยมันอยู่ในไซต์งานก่อสร้าง

ใช่มันกำลังยกของอยู่ปรากฏว่าโซ่ของรถแบ็คโฮลมันหลุด

เลยแล้วมันมาฟาดใส่รถเก่งของเธอนี่แหละค่ะ
ทีนี้เจ้าของคลิปคือใครล่ะคุณอริยา
เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณสี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา

ใช้ถนนเส้นศรีนครินตัวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตลอดเส้นทางคือก่อสร้างรถไฟฟ้าขับมาเรื่อยนี่แหละค่ะ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงตุ๊บขึ้นมา
ทางฝั่งรถแบ็คโฮลแล้วไม่น่าเชื่อนะ
ก็มีนี่แหละค่ะโซ่หล่นมาใส่รถของเธอ

หินกระเด็นใส่อะ คือแล้วมันสภาพคือมันขาดออกมาจากตัวไอ้โซ่มันเลยเนอะ
อืม เขาบอกว่าโซ่ขาด ยกอะไรถึงโซ่ขาดได้เบอร์นี้นะคะ เออมันขาดได้ไงอะ
ค่าเสียหายต้องซ่อมนะคะฝั่งคู่กรณีได้มารับชอบรับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายแล้วนะคะ
ส่วนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์อยากให้ไซส์งานก่อสร้างเพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้
รถเขาอยู่ตรงนี้ ใช่